ของเมื่อวานที่มันมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้น
ขับแข่งกันสุดท้ายไปพุ่งชนประสานงา
กับเรือหางยาวเหตุการณ์นี้มีคนตายถึงสามศพนะคะดูภาพเหตุการณ์หน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นภาพเหตุการณ์ที่คนอยู่ที่ริมคลองนะคะ ในคลองพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเขามีการถ่ายภาพเหตุการณ์เอาไว้คือเจตสกีมันพุ่งชนกับเรือหางยาวที่แล่นสวนมา จนเรือหางยาวซึ่งเป็นวัสดุที่ทำจากไม้เนี่ยโอ้โหขาดเป็นสองท่อนคนตายสังเวยชีวิตให้กับเหตุการณ์ครั้งนี้สามศพด้วยกันนะคะเหตุการณ์นี้เหมือนกับชาวบ้านที่เขาเห็นเนี่ยเขาเห็นว่า
ลังจากถูกชน ซึ่งนั่งกันอยู่สามคนเนี่ยกระเด็นตกจากเรือหางยาวไปคนละทิศคนละทาง ก่อนที่เรือหางยาวจะค่อยๆจมลงใต้คลองนะคะ ส่วนเรือลำอื่นๆที่เป็นเรือหางยาวบริเวณนั้นก็พยายามที่จะช่วยเหลือคนตายนะคะ อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นในคลองหนองงูเห่าค่ะตำบลบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการเมื่อวานนี้ สิบโมงเช้า ทีนี้หลังเกิดเหตุญาติพี่น้องของคนบนเรือหางยาว ก็มารอดูสถานการณ์ ปรากฏว่าคุณผู้ชมคะแทน ครับ

และผู้รอดชีวิตมีเพียงคนเดียวค่ะ คือคนขี่เจตสกีทราบชื่อนะคะ คือนายกบินวัย สามสิบเจ็ด ปีเขาเป็นคนขี่เจตสกีที่มีการพุ่งชนกับเรือหางยาว ซึ่งวันเกิดเหตุเนี่ยเขามีการเหมือนกับขี่เจตสกีขับจากงานโยนบัว งานโยนบัวขี่มา สามสี่ลำได้แต่จังหวะนั้นขี่ด้วยความเร็วแล้วขี่แข่งกันค่ะสุด

เรือหางยาวเนี่ยขี่มาทางเดียวกันกับเจตสกีนั่นแหละแต่จังหวะก่อนเกิดเหตุเรือหางยาวมีการกลับลำแล้วแล่นสวนเพื่อที่จะไปส่งผู้โดยสารเป็นจังหวะเดียวกันที่เจตสกีคันที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นจังหวะที่แบบแล่นมาริมขวาสุดเกิดเหมือนกับคนขี่เนี่ยตกจากเจตสกีและพุ่งชนแบบนี้แหละค่ะจนกระทั่งคนตายสามศพนะคะก่อนกู้ภัยจะมีการงมร่างขึ้นมา ขณะเดียวกันหลังเกิดเหตุค่ะมีพ่อของผู้เสียชีวิตเดินทางมาดูศพนายสมพงษ์วัยหกสิบสองปีเป็นพ่อของนาง
สาววลิศลานะคะเขาเดินทางมาดูศพที่สภบางเสาธงคุณพ่อบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากคุณพ่อมีลูก
สาวคนเดียวแล้วคือแบบโอ้โหพ่อรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเลยนะลูกตายแม้ว่าจะได้เงินเยียวยากี่แสนกี่แสนก็ตามแต่แต่เขารู้สึกว่าลูกสาวยังมี

ลูกสาวอายุแค่ยี่สิบเก้าปีเท่านั้น
คุณพ่อตั้งคำถามกลับไปที่คนขี่เจสกีด้วยว่า
คึกขนองไหมหรือว่าเมาหรือเปล่า
นึกถึงความปลอดภัยในการขับขี่หรือไม่
นี่คือสิ่งที่คุณพ่อถามกลับไปค่ะ

ใช่ไหมแล้วเขาเป็นคนนิสัยดีเป็นคนเรียนเก่งทำงานก็เก่ง

ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะพึ่งใครแล้วหมดแล้วผมมีลูกคนเดียว
แต่ถามคนขับว่าคุณขับคุณขนองหรือเปล่าคุณเมาหรือเปล่า
คุณได้นึกถึงคนอื่นไหมว่าเออว่ามันเกิดมาแล้ว
เนี่ยใครเขาจะเสียใจไหมพ่อแม่จะเสียใจไหม
แต่คงคุณคงไม่เสียใจหรอกเพราะไม่ได้เกิดกับคุณ
ครอบครัวผู้ตายก็ยังทำใจไม่ได้นะคะ
เช่นเดียวกันค่ะกับภรรยาของคนขับเรือหางยาวที่เสียชีวิต
นางสาวสุนันทาภรรยาคนตายเดินทางมาที่โรงพักเหมือนกัน
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะเหมือนกับโอ้โหไม่คิดเลยว่า
สามีจะเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้
แล้วตอนนี้เธอเสียใจมากพูดอะไรไม่ออกทำใจไม่ได้
ส่วนเรื่องคดีความนะคะก็ให้ว่ากันไปตามกฎหมาย

เบื้องต้นตำรวจสภบางเสาธงค่ะ
ได้มีการแจ้งข้อหากับนายกบินคนขี่เจสกีคัน
ที่พุ่งชนกับเรือหางยาวนี่แหละ
ในข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ข้อหาไม่มีใบอนุญาตในการใช้เรือ
กับไม่มีใบอนุญาตในการขี่เรือด้วยนะคะ เกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยได้